คุณผู้ชมคะชวนคุณผู้ชมคุยกันหน่อยค่ะ
สมัยก่อนนะคะตอนไปโรงเรียนแล้วแอบพกมือถือ
ไปที่โรงเรียนแล้วโดนยึดอะไรแบบนี้

เคยพกอะไรไปโรงเรียนแล้วแบบมันไม่ถูกกฎระเบียบ

คราวนี้คุณครูเขายึดโทรศัพท์มือถือของเด็กนักเรียน
แต่นู่นเลยย้อนไปเมื่อเป็นสิบปีก่อน
ไปเจอในห้องเก็บของของคุณครูอะที่เชียงใหม่เดี๋ยวไปดูเหตุการณ์นี้กันนิดนึงนะคะ เมื่อครูกิจการ นักเรียนนะคะ มาเปิดตู้เมื่อปีห้าห้านะคะ อ่า สิ่งที่พบค่ะคือโทรศัพท์นะคะ สิ่งที่พบ
นายอาทิตย์กันท่าขาวนะคะ ใครรู้จักอาทิตย์

ได้นะคะโดนยึดตั้งแต่ ยี่สิบหก พฤศจิกายน สองห้าห้า นะคะ
อะมาดูโทรศัพท์ของอาทิตย์จะเป็นรูปไหน อืม
ไอ้โมบายอาทิตย์อาทิตย์ต้องมาตามโทรศัพท์ของอาทิตย์ละหนึ่ง
นุชรา นุชราแก้วชมพูมสามทับสองปีนะคะ
วันที่แปดเดือนหกปีห้าห้าตอนนี้ นุชราตอนนี้นุชรามีลูกไปแล้ว
ล่าสุดนุชามีลูกไปแล้ว
ข่าวนี้หลากหลายอารมณ์ค่ะ ครับ
แล้วไม่คืนล่ะแล้วเด็กเขาไม่ไปทวงถามหรืออย่างไร
แล้วครูยึดไว้นานแบบนี้ผิดกฎหมายไหมเนี่ย
เป็นครูที่โรงเรียนฮอดพิทยาคมถ่ายคลิปเอาไว้
คือเข้าไปในห้องกิจการนักเรียน
ก็เป็นลักษณะห้องที่เอาไว้เก็บของของคุณครู
อันนี้คือโทรศัพท์มือถือที่คุณครูยึดจากนักเรียน

ถึงสองพันห้าร้อยห้าสิบห้าช่วงเวลาประมาณนั้นน่ะ
ก็คือสิบปีนะคะเป็นสิบปีนะคะ
คนก็เลยวิจารณ์นะว่าเอ๊ะทำไมยึดแล้วไม่คืน
เอ๊ะยึดไว้แบบนี้มันผิดกฎหมายไหม
คุณครูท่านนี้ออกมาชี้แจงนะคะ
บอกว่าสาเหตุที่ยังไม่ได้คืนโทรศัพท์มือถือเหล่านี้
คือเขายืนยันมาว่าคืนแล้ว
แต่นักเรียนไม่เอา

ก่อนเข้าเรียนนักเรียนก็รู้กฎ
ว่าไม่สามารถเอาโทรศัพท์มือถือมาโรงเรียนได้
สาเหตุที่ยึดก็เพราะว่าเมื่อเก้าปีก่อนสิบปีก่อนโทรศัพท์มือถือ
คุณครูเขามองว่ามันไม่จำเป็น

คือตอนนั้นน่ะโทรศัพท์มันไม่ได้หาข้อมูลไม่ได้เข้าอินเตอร์เน็ตอะไรได้
โทรเข้าโทรออกรับข้อความได้แค่นั้นเอง

ในยุคนั้นเก้าปีสิบปีก่อน
ครูก็เลยมองว่าอันนี้คือสิ่งที่ห้ามเอาไป
ใครพกไปก็ต้องยึด แต่ก่อนที่จะเปิดเทอม
ก่อนที่จะเปิดเทอมนะคะ
ได้มีการประถมนิเทศทุกครั้ง

นะคะ แล้วก็ผู้ปกครองและนักเรียนก็ยอมรับแล้วนะคะ
ฉะนั้นก็มันเป็นกฎเนาะแล้วก็โทรศัพท์น่ะ
คืนแล้วนะคะที่เห็นในนั้นคือคืนแล้ว
อ่านคอมเมนต์ทุกคอมเมนต์นะคะ มีมาคอมเมนต์ใจร้ายมากเลย
บอกว่าครูเป็นขโมยบอกว่าครูเป็นโจร
โอ้ยสะเทือนใจเหลือเกินนะคะ มันไม่น่ารักเนาะ
ของที่พี่เขาไม่มาเอานะคะ ก็คือคืนทุกครั้งคืนคืนทุกเทอมนะคะ
คุณครูยืนยันว่าคืนแล้วนะคะ
พยายามจะคืนเด็กนักเรียนแล้วแต่เด็กนักเรียนไม่มาเอา

คุณครูยืนยันแบบนี้นะคะ
ล่าสุดเนี่ยทีมข่าวก็ถามคุณครูในคลิปภาพนะคะคุณครูนิชนัน

คุณครูบอกว่าในคลิปนี้มันเหลือมือถืออยู่เก้าเครื่อง
แล้วเด็กไม่มาเอาจริง

ทำไมเด็กไม่อยากได้มือถือคืนเหรอ

ครูบอกว่าตอนนั้นเด็กเขาก็กลัวว่าผู้ปกครองจะทำโทษ
ผู้ปกครองก็ไม่รู้ว่าเด็กพกมือถือมาโรงเรียน

ก็ไม่อยากเอากลับบ้านเดี๋ยวผู้ปกครองว่า

แต่อันนี้เนี่ยมันคือเรื่องในอดีตเมื่อเก้าปีสิบปีก่อน
คุณครูบอกว่าปัจจุบันมันไม่ใช่แบบนั้น
ปัจจุบันโรงเรียนไม่ได้มีกฎห้าม

สิบหกพฤศจิกาสองห้าห้านะคะ ปัจจุบัน ไม่มีแล้วค่ะเขา
เมื่อก่อนก็คือมันไม่ได้สืบหาข้อมูลเดี๋ยวนี้
ก็คือเด็กเอามาได้ทั่วไปแท็บเล็ตอะไรเอามาได้หมดเลย
ที่ดราม่าเนี่ยคือเขาน่าจะคิดว่าทางโรงเรียนไม่คืนอะไรเงี้ยค่ะ
ส่วนตัวคนคิดว่ามันเป็นการที่ต้องเอาผู้ปกครองมาเอาด้วย

อ่าก็ยุคสมัยนั้นเนี่ยคือถ้าใครถูกยึดของก็ต้องให้ผู้ปกครองมารับอะไรประมาณอย่างเงี้ย
มารับด้วยไม่ใช่แค่นักเรียนรับกลับไปได้
ก็ต้องแจ้งผู้ปกครองว่านักเรียนแอบเอามือถือมาแล้วโดนยึดนะ
ผู้ปกครองก็ต้องมารับกลับเด็กก็เลยไม่เอา

แต่นี่มันมือถือใช่ไหมบางคนก็เลยปล่อยทิ้งเลยนี่นะฮะ